คุณผู้ชมครับการเมืองเราก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ

คณะกรรมการตุลาการสารรัฐธรรมนูล
นัดพิจารณาว่าจะรับคำร้องกรณีที่กรกต.
ขอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติ
วันนี้คณะกรรมการตุลาการสามรัฐธรรมนูล
จะมีการประชุมกันช่วงเวลาอีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะฮะ

ขณะนี้เองก็มีความเคลื่อนไหวจากภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เรื่องจะขอยุติการบรณรงค์หาเสียงชั่วคราว
กว่าจะมีความชัดเจนจากการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญไว้ก่อน
คือเมื่อวานนี้นะครับหัวหน้าพักร้อยโทปรีชาพลพูดแบบนี้ว่า
การหาเสียงยังต้องดำเนินต่อไปยกเว้นในสัปดาห์นี้
เพราะสัปดาห์นี้อาจจะยุ่งเรื่องของ คดีซะหน่อย

แต่ว่าสัปดาห์หน้าคงต้องมีการหาเสียงทำเพื่อพักกันต่อไป
แต่ทีนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เมื่อเช้านี้ผู้สมัครภักดิ์ไทยรักษาชาติ
พร้อมกรรมการบริหารพักแล้วก็ทีมโคศกพักบางส่วน
โดยยืนยันว่าจะทำหน้าที่ของพักการเมืองจนวินาทีสุดท้าย
แต่ความเคลื่อนไหวที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

พร้อมด้วยนายนัทธวุฒิสายเกลือและกรรมการคนอื่น
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่พักไทยรักษาชาติ
บอกว่าจะขอยุติการบรณบรงค์หาเสียงเลือกตั้งไว้ชั่วคราว
จนกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการพิจารณาคำร้องของสารรัฐธรรมนูล
แต่เป็นการยุติเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ
และการแถลงข่าวครั้งนี้ไม่ใช่มติภักดิ์
เป็นความเห็นส่วนบุคคล
ส่วนบรรยากาศที่สามรัฐธรรมนูญนะครับ
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็เข้าไปยื่นหนังสือขอให้ประธานสามรัฐธรรมนูล
ไม่รับคำร้องของกรกต.
เพราะการพิจารณาอาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย

และเปิดโอกาสให้ไทยรักษาชาติเข้าไปชี้แจงต่อกรกตก่อนนะครับ
อกจากนี้ยังมีกลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้ง

เพื่อยื่นคำร้องขอคัดค้านการยุบพักไทยรักษาชาติ
เพราะจะสร้างความขัดแย้งรอบใหม่
พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานอย่างไม่เป็นธรรมของกรกต.
โดยเปรียบเทียบกับการใช้เวลาพิจารณาคดีระดมทุนของพักพลังประชารัฐ
ที่ห้าสิบห้าวันแล้วยังไม่มีความคืบหน้า
แต่คดีเรื่องของการส่งคำร้องให้มีการยุบพักไทยรักษาชาติ
ทำไมถึงใช้เวลาเพียงห้าวันเท่านั้นเอง
นี่ก็เป็นความคิดความเห็นของคนที่อยากเลือกตั้ง
แล้วก็คนที่มาให้กำลังใจภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ